ผมว่าดูต่อมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ดูต่อจากการเกี่ยวข้าวเมื่อสักครู่
ต้องแล้วก็คือว่าเรามีคลิปคลิปหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูกันนะคะ
เขาบอกว่าคลิปนี้มีชื่อคลิปว่า ว่า
เมื่อเมียไปเกี่ยวข้าวจะรออะไรล่ะเกิดอะไรขึ้น

เมียมาด้วยเสียดายความรอเสียดาย
ต้องปรบมือเลย
เรียกได้ว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้าโอ๊ย
ไอ้เราก็คิดว่าเออเมียไม่อยู่

คุณรู้ไหมเหมือนเหมือนใคร เหมือนใคร

ไมค์เมยเครื่องส่งเครื่องเสียงนี่กระจัดกระจาย

เดี๋ยวนะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
คือเมียไม่อยู่แล้วมาล็อกคาราโอเกะอย่างนี้เหรอ?

เอาล่ะคุณผัวก็ได้ทีอยู่บ้านทั้งที

ไม่รู้จะทำอะไรร้องคาราโอเกะอยู่บ้าน

นี่ไงมันเลยเป็นที่มาของคำว่า
นี่คือผู้หญิงกลางคืน

เขาอาจจะมีความสุขอาจจะสนุก

ถ้าไม่ต้องออกไปร้องคาราโอเกะนอกบ้าน

แบ่งปันก็เอาไปลงในโลกอินเตอร์เน็ต

อยากจะให้เข้ามาแซวเข้ามาหยอกล้อกันนะคะ
ก็มีความสุขสนุกสนานกันไปดูรายการเราด้วยนะจ๊ะ